คือน่ากินแล้ว คือมันเป็นเมนูที่กินกินง่าย รวดเร็วสะดวกอร่อย จริง ร้านนี้นะครับร้านข้าวหมูแดงเจียมเลี้ยงเสียร้านเนี่ยตั้งอยู่ที่ถนนพระทรงตำบลท่าราบอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี
ร้านเก่าแก่ขายมานานกว่าเจ็ดสิบปีแล้วคุณผู้ชมฮะดูสภาพร้านดิเฮ้ยผมชอบร้านแบบเนี้ยมันดูแบบคลาสสิกมันดูเก่าแก่แล้วไม่แน่
ใจอะคือร้านที่ส่วนใหญ่เสิร์ฟมาแบบไอ้ข้าวหมูแดงอะไรไม่ได้ติดใจตรงนั้นนะแต่ผมชอบตรงที่ให้มาเป็นน้ำชา ที่เราต้องเติมเติมลงไปเองอะไอ้อย่างนั้นอะโอ้โหเก่าแก่ข้าวหมูแดงข้าวหมู
กรอบข้าวหน้าไก่ทีเด็ดหมดแหละแล้วที่สำคัญคือยังไงทีเด็ดไข่ต้มที่เขาเอาไปทอด ไข่ต้มเขาเอาไปทอด ก่อนนะครับ ให้ไข่ขาวมันกรอบน้ำน้ำราดเขามันไม่ได้ข้นจนเวอร์ แต่มันมี ไข่ต้มดิเนี่ย เนี่ยอ้าวเหรอ อ่า